วันเสาร์แบบนี้อย่าเพิ่งเหงากันนะ

วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรสวยงาม

แล้วเนี่ยคว้าบิกินี่ตัวจิ๋ว
บอกเลยว่าจิ๋วจิ๋วมาก
จิ๋วชนิดที่ว่าเอ๊ะนั่นบิกินี่หรือที่คาดผมกันแน่ค่ะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่ทะเลต้องลุกเป็นไฟ
เห็นไหมน้องใหม่เนี่ยสร้างมาตรฐานการไปเที่ยวทะเลเอาไว้แบบนี้
แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะขวัญพี่แจ๊ค
ชุดแดงไม่มีแรงเดินเลยนะคะ
แล้วเสื้อของน้องใหม่นี่โอ้โหยังไงอะ

นี่แทบจะไม่ใช่เสื้อแล้วนี่แทบจะเป็นผ้าคาดผมอยู่แล้วนะ
เที่ยวทะเลของน้องใหม่ยังมีอีกนะคะคุณผู้ชม
เปลี่ยนมาใส่เกาะอกสีชมพูแบบหวานกับกางเกงยีนขาสั้น
เฮ้ยก็ดูน่ารักฮาราจูกุดีเหมือนกัน
เสิร์ฟความตาสกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะกับชุดสีเหลืองนี่เลย
ท่อนบนก็คือตัวเล็กจิ๋วแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพอเวลายกแขนขึ้นโพสต์ท่าโอ้โหอาจจะเห็นซี่โครงแบบวับแบมนิดหน่อยนะ
คือจริงมันเป็นกล้ามหน้าท้องด้วยแหละถ้าเห็นชัดนะคุณผู้ชมนะ
และนอกเหนือจากชุดต่างที่น้องใหม่เขาใส่ไปเที่ยวทะเลแล้ว
สับไม่แพ้กันคุณผู้ชมดูสิเอว
คืออะไรจะสวยจึ้งขนาดนั้นเนี่ยดูดิ
ทำอะไรที่มันมากกว่าคำว่าสวยอีกไหม
มันมีคำว่า สวยแบบดึงดูดสายตา ให้ไปเลย
คือคนบางคนเนี่ยเขาสวยนะแต่เขาไม่มีเสน่ห์
ที่บอกไปยืนมองฟันนางนางสวยจริง
พี่แจ๊คบอกว่าสวยยันฟันเออจำได้เลยวันนั้นนะ
แต่เอาจริงหลายคนนะที่เห็นลุคต่างของน้องใหม่เขาโชว์โซ่ทรงเอวแล้ว
อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเอ๊น้องใหม่จะเป็นคนคลั่งผอมหรือเปล่า
เพราะบางภาพเนี่ยคือเอาจริงมันก็เห็นเหมือนคล้ายเป็นซี่โครงอะนะคุณผู้ชมนะ
เอาอย่างนี้นะคะน้องใหม่เขาออกปากพูดเองเลยว่าหนูไม่ได้คลั่งผอมนะคะพี่
ก็กินอาหารปกตินี่แหละนะถามทั้งพี่เต๋อทั้งคุณแม่แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ผอมไปนะ
ไปฟังเสียงน้องใหม่กันหน่อยค่ะ
มันคือเสื้อนะคะไม่ใช่ที่คาดผม
ไม่ใช่ที่คาดผมนะคะทุกคน
มันเป็นเสื้อจริงค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
หนูแบบยังกินข้าวอยู่ไม่คั่งแน่นอนค่ะ
พี่เต๋อเป็นคนที่แบบถ้าถามเขาจะบอกใหม่ไม่ได้ผอม
เขาก็จะแบบเฉยพี่หนูถามหน่อยแม่หนูถามหน่อยอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าคนรอบข้างยังโอเคอยู่ก็

ดาวิจะไม่ชั่งน้ำหนัก ไม่ดูตัวเลข ไม่ได้เลยเรา
ไม่อยากให้แบบตัวเลขมา

อารมณ์เราแปรปรวนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แหมก็เป็น
ใช่ไหมเราก็จะมีความมั่นใจในโซ่ทรงองค์เอว
อย่างคุณผู้ชายเองเวลาออกกำลังกายเขาก็มีความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงอย่างคุณน้องใหม่เนี่ย
เขาหุ่นดีแบบนี้เขาก็ต้องงัดออกมาโชว์กันบ้าง